หน้ากันหน่อยว่าตอนนี้คุณผู้ชมอายุเท่าไหร่
แต่ถ้าคุณผู้ชมอายุสักหกสิบสาม หกสิบห้าหน้าตาจะเป็นยังไง
ดิฉันอีกห่างไกลค่ะเพิ่งเป็นเจ้าเพศเอง

ไปดูผู้ชายคนนี้หน่อยเขาอายุเท่าไหร่นะ
ปีแล้วแต่ใบหน้าเนี่ยยังอ่อนเยาว์อ่อนวัย
เพราะว่าเขาก็ผ่านมือหมอผ่านมีดหมอมาหลายครั้ง

มีการเติมไขมันที่ขมับ

และมีโครงการแว่วเพิ่มมาว่า

จะมีการแบบผ่าย้ายสะดงสดืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาแฮปปี้ที่ได้ทำศัลยกรรม
คุณสุรชัยบอกว่าคือพอทำแล้วตัวเองมันดูดีขึ้น
คนก็ทักเขาก็ชอบค่ะเขาก็มีความสุขอะนะคะ
ซึ่งไหนลองไปฟังเสียงเขาหน่อยซิว่า
การทำศัลยกรรมแต่ละครั้งมีโปรแกรมจะทำอะไรเพิ่มเติมอีก
แต่เขาย้ำนะบอกว่าทุกครั้งอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ไม่กังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอน
พอยู่ ก็ไม่อยากแก่อะ เอาตรงๆอะนะก็ไม่อยากอยากให้ดูใบหน้าที่มันเออดูกระชับ เพราะว่าริ้วรอยมันก็ธรรมดาละคนหกสิบคนดูแล้วเป็นไงล่ะมันมันดูเปลี่ยนแปลงไหมล่ะ
อย่างผมก็ทำเนี่ยเป็นเป็นแผลเนี่ยมันก็ไม่มีแผลนะ ก็เนี่ยเนี่ยดูดิมันก็ไม่มีแผล ผมมีความรู้สึกว่าดั้งของผมมันยุบไปนิดนึง
ถ้าเราเอาขึ้นมาอีกนิดนึงมันอาจจะถ่ายรูปสวยก็ได้
ซึ่งเขาก็มีอะไรที่มันสามารถทำได้
นี่ผมก็ไปเริ่มมาสามอาทิตย์แล้ว
ให้ดูเลย กล้าๆไปเลย ไม่ว่าอะไรฮะเขาบอกเอาอีกแล้วเหรอพ่อ ครอบครัวว่าไงบ้างคะ
อย่างเงี้ยแล้วก็แฮปก็โอเคมาสองวันก็ไปงานครบรอบพ่อกันก็เออดูดีดูดีดูดี เดี๋ยวรอ

บอกว่าจะเสริมตรงนี้นิดนึงเพราะว่าแกใส่แว่นแล้วแกบอกมันมันนิดนึงมันมันแบน
ไปนิดนึงอะ เออมันมันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่เดี๋ยวพอเสริมขึ้นมาปุ๊บนะ มันจะน่าจะดูดีขึ้นเวลาถ่ายรูป มันไม่อยู่เนอะ

เขาบอกมีการผ่าตัดย้ายสะดงสดือด้วยแล้วก็ทำซิกแพค
เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าถ้าเสร็จสับทุกอย่างเมื่อไหร่

จะไปถึงไหนเนี่ยฮะจะไปถึงไหนครับเนี่ยเป็นห่วงจัง
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ความพอใจ และความพอดี แต่ผม
ผมชอบหน้าเดิมของเขานะผมว่าเขาก็สมวัยดี
แต่หนุ่มขึ้นก็โอเค เท่แบบสมวัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่เป็นความพอใจของแต่ละคนนะคะ
ก็เป็นรสนิยมแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะคะ